คุณผู้ชมฮะมีเหตุช้างยังอายุน้อยอยู่เลย
อายุสามปีมันตาย

เพราะว่ามันมีรอยหรือว่ารูกระสุนอยู่ด้วย
แต่ไอ้รูกระสุนเป็นสาเหตุการตายของมันหรือไม่

แต่ว่าช้างตัวนี้คุณยังตัวเล็กอยู่เลย
งาเนี่ยเล็กนิดเดียวสั้นนิดเดียว
พอช้างตายสัตว์ใหญ่ตายก็ต้องทำพิธีใช่ไหมคุณนะ

พบซากช้างเพศผู้นะครับ
มีงานเล็กนิดเดียวลอยตายในสระน้ำร้าง
ใกล้กับหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านบ่อชะอม
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
หมู่สิบเอ็ดตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมว

โดยช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับก็พอพบเสร็จแล้ว
จุดที่พบอยู่ภายในสระน้ำกว้างกว่าสิบเมตร
พบซากช้างป่าอายุประมาณสามปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เชือกผูกแล้วก็ใช้รถดึงขึ้นมาตรวจสอบ
เรื่องต้นเพราะว่ามีบาดแผลตรงนี้แหละคุณ
คือคล้ายกับรูกระสุนปืนตามตัวของช้างเนี่ย สามจุดสาม รูนะครับ
ทีนี้ครับ ทางหัวหน้าหน่วยนายอำเภอแล้วก็ตำรวจในพื้นที่
ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบและก็ต้องให้สัตวแพทย์ทำการผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุของการตายของมัน
สัตว์ใหญ่ตายช้างล้มอะไรอย่างนี้นะฮะ
มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดบังสุกุลและจุดทูปขอขมาตามความเชื่อโบราณนะครับ
จากนั้นทีมสัตวแพทย์ก็ลงมือผ่าซากช้าง
พบครับหัวกระสุนปืนขนาดจุดสองสองฝังใน ฝังในซากหนึ่งหัว
ส่วนอวัยวะภายในอย่างตับม้ามกระเพาะอาหารลำไส้เนี่ย
เน่าเปื่อยคล้ายถูกสารพิษ
มันมีประเด็นนี้มาอีกประเด็นหนึ่ง

พอ ดูข้างในปรากฏว่า เหมือนถูกสารพิษ
สัตวแพทย์เปิดเผยนะครับว่าบาดแผลจากการถูกยิง
ไม่เป็นสาเหตุทำให้ช้างตาย

แต่สันนิษฐานว่าที่ช้างตายเพราะระบบทางเดินอาหาร
เนื่องจากช้าง กินอาหารที่ผสมยาพิษ

แล้วก็ตายตรงสระน้ำ
แล้วก็ตกน้ำตกท่าไปนะครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้เก็บชิ้นเนื้ออวัยวะภายใน

ว่าไอ้สารพิษที่ว่าเป็นสารอะไร
แต่ทีนี้ซากของช้างก็ต้องทำการฝังกลบ

หรือว่าใส่ยาในผลไม้
ปลูกในสวนชาวบ้านอะไรหรือเปล่านะครับ